พาไปร่วมงานบุญกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมงานบุญนี้เป็นงานขึ้นกุฏิใหม่
อ่านึกสภาพกุฏิออกใช่ไหมคะ
กุฏิที่คุณผู้ชมเคยเห็นกับกุฏิที่จะได้ดูต่อไปเนี้ย
ใช่กุฏิเหรอลองดูสิครับนี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เปิดภาพผิดไม่ได้เปิดภาพผิดพูดดักคอไว้ก่อนเลย
ไม่ใช่งานทำบุญบ้านใหม่เหรอ นี่ไง หลายคนถามเหมือนคุณสืบสกุลเลย
ก็เห็นสภาพแบบนี้นี่มันก็บ้านเดี่ยวชัด
ชัดดูสิต้นมงต้นไม้มีอาณาบริเวณต่าง
แล้วก็ดูเป็นบ้านหรูด้วยนะ น่าจะบ้านคนรวยอยู่นะ ถูก ต้อง
แต่เรื่องนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่า
ที่เห็นบ้านหลังนี้นี่คือกุฏิพระอยู่ในวัด
ใช่ แต่ต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีนะ

ใช่เหรอนึกว่าใครสร้างบ้านเอาไว้ในวัดแบบนี้
ซึ่งทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะเขาโพสต์เอาไว้บอกว่า
กุฏิวัดบ้านลิ้นฟ้า คนคอมเมนต์ เพียบเลย โอ้ โห
แล้วดูสิในรอบรั้วเขตวัดเนี่ย
โอ้โหถ้ามีบ้านแบบนั้นคนก็จะงงสิฮะ

กุฏิอะไรจะใหญ่โตมีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือเปล่า
คุณดูสิพอเห็นมุมสูงแบบนี้ชัดเลยนะคุณผู้ชม
คนก็เลยถามบอกว่าถ้าเกิดน่าอยู่ขนาดนี้ไปไปบวชดีกว่า

แต่โซเชียลบางคนนะเขาก็บอกแบบนี้
โอ้โหถ้าอยู่สะดวกสบายแบบนี้ไม่ต้องเป็นพระแล้วมั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้นักข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไป
ไปตรวจสอบที่วัดบ้านลิ้นฟ้า
อยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ซึ่งพอไปถึงนี่ตั้งแต่ปากทางเข้าวัดเลย

ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เราเจอจริงบ้านเนี่ยสร้างอยู่ในวัด
ตรงกำแพงวัดเนี่ยนะก็มีใบเสมาติดบนกำแพงน่ะ ครับ
เออมันดูแล้วมันก็รู้ว่านี่คงไม่ใช่บ้านเดี่ยวของชาวบ้านทั่วไปหรอก
ก็คือเอาแน่เป็นขอบเขตของวัดแหละ
ถูกต้อง ใช่ค่ะซึ่งบ้านตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะ แต่มีบ้านหลังนี้อยู่
ก็เป็นห้องนอนห้องหนึ่งมีห้องโถงห้องหนึ่ง
ห้องน้ำห้องนึงนี่คือเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะ
เพราะว่าเขาเพิ่งมีพิธีพิธีขึ้นดิฉันก็ไม่ค่อยชิน

ขึ้นขึ้นกุฏิใหม่ขึ้นกุฏิใหม่เมื่อเมื่อวานเมื่อวานวันที่สิบใช่ไหม ใช่ครับ
นี่แหละค่ะกรรมการวัดเขาบอกแบบนี้ว่า
โยมกุฏิหลังเก่านะชำรุดชำรุดซุดโทรมแล้ว
คณะกรรมการวัดก็เลยมีมติบอกเอางี้ละกัน
รื้อแล้วก็สร้างหลังใหม่ทดแทนหลังเดิมละกัน
นี่สร้างมาสี่เดือนนะใช้งบเยอะไหมอะ
งบประมาณแปดแสนค่ะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะรับรองพระผู้ใหญ่หรือว่าแขกผู้ใหญ่

สรุปคือบอกว่าไม่ใช่กุฏินะ
แต่เป็นบ้านรับรองพระผู้ใหญ่
ใช่คำถามก็คืออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าสร้างเป็นกุฏิเลย
เป็นทรงกุฏิเลยเนี่ยงบประมาณมันจะไม่แพงไหม
เออเขาบอกว่าที่ไม่สร้างแบบกุฏิวัดทั่วไปเพราะอะไร
เพราะงบประมาณการก่อสร้างมันสูงไปหลักล้าน
เนื่องจากว่ามีองค์ประกอบของตัวอาคารลวดลายเยอะระยะเวลาการก่อสร้างอุ๊ยเป็นปีอะ
กว่าจะเสร็จอันนี้เท่าไหร่เองสี่เดือน
สร้างแบบนี้ ประหยัด
ประหยัดเพราะว่าใช้ตังค์ไม่ถึงล้านใช้แค่แปดแสน
แล้วใช้เวลาในการสร้างน้อยกว่า
ทันสมัยเสร็จเร็วไม่ยืดเยื้อไม่ต้องรอนาน
ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะมองว่าจะเป็นบ้านเป็นกุฏิหรือยังไง

อาตมาก็อยากพัฒนาให้วัดมันมันมันดูดีขึ้น
เพราะว่าตามตามยุคตามสมัยมัน
ถามตรงๆเพราะว่าไปเห็นคนอื่นท่านพัฒนา
เราก็จะพัฒนาตามไปด้วย
เพียงแต่เราดัดแปลงหน่อยนึง

อยากจะสร้างให้เวลามันไม่มีเงินเราก็สร้างอย่างนี้แหละ

เป็นกุฏิที่รับรองพระเถระ
เขาเขาไม่คิดว่าอาตมาสร้างอย่างนี้มันต้องอยู่สมถะ
แต่เขาไม่ไม่เขาไม่มาดูที่อาตมาอยู่ไง

สรุปเราต้องเรียกตามเจ้าอาวาสใช่ไหมคะว่าเป็นกุฏิรับรอง
เป็นกุฏิเพื่อรับรองแขกเรือ
หรือว่าพระชั้นผู้ใหญ่นะไม่ใช่เป็นกุฏิ
ที่ให้พระลูกวัดหรือท่านเจ้าอาวาสอยู่ข้างในอาศัยอยู่นะครับ
โดยทางกรรมการวัดบอกว่า
เราจะเห็นนะอาคารไม้ที่อยู่ข้างถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพนะ
อาคารไม้ที่อยู่ข้างเรือนรับรองผมเรียกเรือนรับรองกุฏิรับรองเนี่ย
นั่นคือกุฏิของท่านเจ้าอาวาสและพระลูกวัดที่อยู่กันจริง
ไม่ได้สะดวกสบายสมัยใหม่เหมือนกุฏิรับรองนี้
แต่การสร้างกุฏิรับรองเอาไว้ใช้ประโยชน์จริง

เรือนไม้คือกุฏิของวัดของพระที่จำวัดอยู่ที่นี่
แต่พอเป็นอย่างนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ว่าการก่อสร้างแบบนี้มันต้องขออนุญาตต้องอะไรยังไงไหม

เจ้าอาวาสบอกอ๋อโยมโยมนักข่าว
อาตมาเนี่ยคือมีการขออนุญาตก่อสร้างอาคารกับทางอบตแล้วนะ
ประชุมกับทางกำนันทางผู้ใหญ่ทางท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน
ไม่ได้มีฝ่ายไหนแย้งเลยโยมแล้วก็ลงนามตามระเบียบ
ทีนี้วัตถุประสงค์ของการก่อสร้างเนี่ยจริงก็คือจะพัฒนาวัดให้เจริญ
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักแค่นั้นเองไม่ได้มีเรื่องอื่นใด

ครับแปลกดีเราไม่ค่อยเคยเห็นเราอาจจะเห็นเหมือนวัดสมัยก่อนนะฮะ
กุฏิอาจจะเป็นกุฏิไม้เก่าหน่อยและกุฏิหลังเล็ก
ให้พระแต่ละรูปท่านได้อยู่เองอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้พอเห็นเป็นบ้านหลังใหญ่คนก็เลยสงสัยนะฮะ
ผมพยายามหาข้อมูลนะว่ามีระเบียบสำนักพุทธ
ว่าด้วยเรื่องของการจัดสร้างกุฏิหรือว่าแบบ การออกแบบกุฏิหรือไม่ เออเออ
ยังไม่เจอฮะผมเจอแค่ว่าวัดคือสารที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา

คือขออนุญาตก่อสร้างกับทางอบตแล้ว

และไม่ได้มีฝ่ายไหนขัดแย้งลงนามเรียบร้อยแล้ว

การก่อสร้างแบบนี้มันอาจประหยัดกว่าแบบไม้ด้วยซ้ำ